ยังไม่ได้ซื้อมือถือ อุ้ยวุ่นวายกันไปใหญ่แล้วเอาเอา สวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วเจี๊ยเจี๊ย วันนี้นะคะ
มาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศพร้อมกับพามาเที่ยวที่ลบบุรี
ก่อนที่ฝนจะมา สุดสัปดาห์นี้ค่ะฝนแรงขึ้นมากขึ้น
หลายพื้นที่โดยรวมก็เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะคะ
แต่ว่าจะเน้นเน้นที่ภาคเหนือและภาคใต้ภาคเหนือและภาคใต้
ร้อยละหกสิบของพื้นที่เลยนะเยอะเหมือนกันนะคะ
และบางพื้นที่อาจจะเป็นฝนฟ้าขนองด้วยปัจจัยยังคงเป็นตัวเดิมเลย
แหมพูดไปทุกวันก็ยังเป็นตัวเดิมเพราะเขายังคงอยู่ในประเทศไทยค่ะ
เนี่ยลมมรสุมพัดพาเอาความชื้นขึ้นไปตกแถวแถวภาคใต้ตอนบนภาคกลาง
และภาคเหนือปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนก็มาจากหย่อมฝนตัวเดิม
ฝนเช้าไม่ค่อยมีค่ะพอตอนบ่ายมาแล้วยกพลขึ้นบกแล้ว
และจะเห็นว่าภาคใต้ตอนบนเนี่ยฝนเยอะภาคเหนือก็ฝนเยอะเช่นเดียวกัน
รวมถึงภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนี่ตรงนี้ค่ะ
คนเลิกเรียนโอ้โห ฝนมาปวดหัวเลยรถติดอีกวันนี้
และนอกจากนี้ใครที่เตรียมแผนจะเดินทางท่องเที่ยววาย
คลื่นสูงมากฝั่งอันดามันค่ะคลื่นสูงจริง
ส่วนฝั่งอ่าวไทยคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
แต่ก็ต้องระมัดระวังคลื่นอยู่ดีนะคะต้องติดตามเรื่องของสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิพอฝนมาตอนฝนยังไม่มาน่ะมันก็จะแดงแบบนี้
อากาศมันจะอบอ้าวอากาศมันจะร้อนแต่พอฝนตกลงมาเท่านั้นแหละ
อากาศเย็นขึ้นค่ะอุณหภูมิเนี่ยไม่เกินประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียส
มันก็จะยังพอเย็นชื้นได้
ฝนที่เกิดในปีนี้เขาบอกว่าจะเป็นฝนที่ตกยาวยาว
ภาคอีสานค่ะก็ยังคงมีประเพณีบุญบ้างไฟ
แม้ว่าฝนจะตกลงมาแล้วเพราะก็เป็นประเพณีไงคะ
ที่จะต้องทำทุกทุกปีบุญบ้างไฟค่ะ
ที่ปกติแล้วโควิดมาไม่ได้ทำหลายปีเลย
แต่พอปีนี้โควิดซาชาวบ้านบ้านเมืองหงจังหวัดร้อยเอ็ดจัดอีก
แต่จัดไม่ใหญ่อะนะคะมีชาวบ้านมาฟ้อนรำบวงสวง
ระหว่างทางชาวบ้านเอาเงินใส่ขันใส่ภาชนะ
คนละห้าบาทสิบบาทค่ะไม่เยอะตามกำลังศรัทธา
เงินที่ชาวบ้านเนี่ยได้มาเขาจะเอารวบรวมไปทำต้นดอกเงินถวายวัด
แหมถือว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมเลยนะคะ
อีกหนึ่งจุดเป็นประเพณีดั้งเดิมเหมือนกัน
บ้างไฟนี่แหละแต่อยู่ที่ตำบลบึงวิชัยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
มีขบวนรถผาแดงนางไอคณะนางรำแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองรำสวยงามเลย
ประเพณีบุญบ้างไฟเนี่ยจัดขึ้นช่วงเดือนหกนะคะ
เป็นหนึ่งในประเพณีที่สิบสองคองสิบสี่ของชาวภาคอีสานกันค่ะ
ใครที่เตรียมตัวท่องเที่ยวนะลบบุรี
เมื่อกี้ดูแผนที่เนี่ยก็เหมือนจะมีฝนเหมือนกันนะ
ฝนก็ต้องระวังใครมาเที่ยวสารพระการเนี่ยตรงนี้ด้านหลังตรงนี้ค่ะ
ก็ต้องระวังลิงเหมือนกันลิงที่นี่เขาเก่งนะ
คุณวางของปุ๊บฉวยปุ๊บวิ่งหนีเลย
แต่ดิฉันในฐานะหัวหน้าเจี๊ยกเจี๊ยกเนี่ยยังมีบางตัวที่ฝึกได้
มา มาโชว์เขาสิว่าฝึกจัดแถวฝึกเป็นระเบียบเนี่ยมา
ทำยังไงมาเอายืนเรียงแถวหน้ากระดานกันเลย